วันนี้ญาติญาตินะครับร้องไห้ไปเชิญดวงวิญญาณของคุณนิว
ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่เธอไปทำศัลยกรรมแก้จมูก
แล้วหัวใจหยุดเต้นเสียชีวิตที่คลินิกที่ย่านรังสิตครับ
วางดิวางดิ เออวาง อะพออะ พอพอแจกเหรียญเนี่ยเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยโยนลง
นะ ทางให้เขาแล้วนะ
ติครับนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนางสาวสิริญญาเดชรักษา
หรือว่าคุณนิวอายุยี่สิบห้าปีคือเธอมาแก้จมูกแล้วหัวใจหยุดเต้น
เสียชีวิตในห้องศัลยกรรมของคลินิกเสริมความงาม
ในตะบนประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าร้องไห้กันระงมทีเดียว
ย้อนไปคุณผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุนางสาวนภาพรอายุยี่สิบเก้าปี
แฟนของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าคุณนิวเนี่ยทำจมูกจากคลินิกอื่นมานะ
แต่จมูกมันทะลุคุณผู้ชมจมูกทะลุแล้วต้องการแก้จมูกนะครับ
ที่คลินิกดังย่านรังสิตนี่แหละโดยใช้กระดูกอ่อนซี่โครงแทนซิลิโคนเดิม
คลินิกจึงนัดหมายนะครับให้ไปเอาซิลิโคนเก่าออกก่อน
โดยชำระเงินเต็มจำนวนไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
หลังจากแผลเก่าในแห้งแล้วก็นัดหมายนะครับ
ให้มาทำ ศัลยกรรมแก้จมูกเมื่อวานนี้
เธอมาส่งแฟนสาวตามปกติแล้วก็ไปรอที่บ้าน
เพราะว่าเขาบอกว่าทำตั้งห้าชั่วโมง
แต่แฟนสาวเอ๊ะทำไมไม่ติดต่อกลับมานะครับ

เจ้าหน้าที่แจ้งว่าแฟนสาวดมยาเพื่อทำศัลยกรรม
แต่อุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้นผิดปกติ

นายสมภารครับเป็นน้าของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เท่าที่ได้คุยกับคลินิกชี้แจงแบบนี้บอกว่า

กรณีแบบนี้นะคุณเกิดขึ้นหนึ่งในแสน แต่ครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่าเกิดจากความบกพร่องหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาหลานสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวไม่น่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้
นางสาวประดับเงินคนนี้เป็นน้าสาวของผู้เสียชีวิต
ก็มาเล่าบ้างบอกว่าไม่มีแผลอื่นนะ
มีแต่แผลผ่าตัดนะครับที่ซี่โครงกับจมูกเท่านั้น
หมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียด
คือต้องรออีกประมาณหนึ่งเดือนครับ
นางสาวจิราภาคนนี้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าบ้าง
บอกหมอให้ข้อมูลบอกว่าความร้อนในร่างกายผิดปกติ
มันมีความผิดปกติของร่างกาย
ประกอบกับยาสลบทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง

แต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นยาสลบตัวไหน
ต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอย่างละเอียดก่อนครับ ความความความร้อนขึ้น อุณหภูมิ ที่ที่ เขาบอกว่าจาก อุณหภูมิใน ร่างกายสูง แล้วคือแบบ เหมือนมันมีอยู่ตัวยีนอะไรของเขาที่อยู่ในร่างกายของเขาแล้วมันไป ไปไปโดนกับ ยาตัวนี้เข้าพอดีแล้วมันก็ไปเป็นทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง อย่าให้มัน
เกิดแบบนี้เลย เข้าใจค่ะว่าอยากสวย
เพราะมันทำได้ ทุกคนมันทำได้
แต่ก็ต้องศึกษาและดูให้ดี
เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยารับผิดชอบว่ายังไง
คือครอบครัวบอกว่าการช่วยเหลือเยียวยานะครับ
คลินิกเองเขาก็มาพูดคุยบอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
เรื่องงานศพค่าเสียหายอะไรนะครับ
แต่ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ขอพานิวกลับบ้านก่อนนะครับ
ส่วนคดีล่ะครับตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกร
สอบปากคำคนที่อยู่ในคลินิกแล้วก็เจ้าของคลินิก

รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลผ่าพิสูจน์ศพ
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตแล้วจะดำเนินคดีกันต่อไป
ทางผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
ท่านเปิดเผยบอกว่า ขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ
ส่วนจะเป็นการกระทำประมาทหรือไม่
จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนครับ
และสำหรับประเด็นนี้เนี่ยนะคะคลินิกที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ย
ล่าสุดสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีก็ลงไปตรวจสอบ
ที่ตำบลประชาธิปัตย์
ก็พบข้อมูลว่าเริ่มผ่าตัดตอนสิบโมง
โดยใช้วิธีดมยาสลบเพื่อระงับความรู้สึก
ระหว่างผ่าตัดประมาณ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที
สงสัยเกิดภาวะแพ้ยาสลบ
และตอน สิบหกนาฬิกาเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น
นอกจากนี้ก็พบว่าคลินิกเวชกรรมได้รับอนุญาต
ดำเนินการสถานพยาบาลถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่าไม่ได้ขออนุญาตเพิ่มเติมบริการห้องผ่าตัดเล็ก
และห้องผ่าตัดใหญ่ในใบอนุญาตค่ะ
แพทย์ผู้ผ่าตัดและวิสัญญีแพทย์
มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมและวุฒิบัตร
แต่ว่าแพทย์ทั้งสองคนไม่ได้ขึ้นทะเบียน
เป็นผู้ประกอบวิชาชีพของคลินิกเวชกรรม
แล้วก็พบลักษณะที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดก็คือ
แสดงเวลาทำการสถานพยาบาลไม่ตรงกับที่ได้รับอนุญาต
ไม่แสดงป้ายสอบถามอัตราค่ารักษาพยาบาล
และไม่แสดงคำประกาศสิทธิผู้ป่วย
เวทระเบียนไม่เป็นไปตามที่กฎกระทรวงกำหนด
ไม่ขออนุญาตโฆษณาสถานพยาบาลในช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ต
เพราะฉะนั้นก็มีคำสั่งปิดสถานพยาบาลชั่วคราว สามสิบ วันค่ะ
ก็มีผลตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนหรือจนกว่าจะดำเนินการให้ถูกต้องนะคะ
ขณะที่อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

เบื้องต้นก็จะดำเนินคดี หก ข้อหากับคลินิกนี้นะคะ
ก็คือไม่จัดให้มีเครื่องมือเครื่องใช้ยาและเวชพันธ
จำเป็นประจำสถานพยาบาลตามที่กำหนด
ไม่จัดให้มีและรายงานหลักฐานเกี่ยวกับผู้ประกอบวิชาชีพ
สถานพยาบาลตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง
ไม่ควบคุมและดูแลสถานพยาบาลให้สะอาดเรียบร้อยปลอดภัย
ไม่ขออนุมัติโฆษณาสถานพยาบาลจากผู้อนุญาตต่อเติมอาคาร
ดัดแปลงอาคารเพื่อใช้ในการประกอบกิจการสถานพยาบาล
โดยไม่ได้รับอนุญาตและต่อเติมห้องผ่าตัดโดยไม่ได้ขออนุญาตค่ะ
เบื้องต้นก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็จะปิดชั่วคราวเป็นเวลาสามสิบวัน
จนกว่าจะมีการดำเนินการให้ถูกต้องค่ะ
ส่วนบรรยากาศนะครับที่บ้านเกิดของคุณนิวที่เสียชีวิตที่ร้อยเอ็ด
คุณผู้ชมครับบ้านโศกแดงตะบนโพทองอำเภอโพนทอง

นี่คือบ้านของผู้เสียชีวิตครับญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
แล้วก็รอรับศพนางสาวสิริญญาหรือว่าคุณนิวอายุ ยี่สิบห้า ปี
จะมาถึงในช่วงค่ำวันนี้ครับ
นายบุญยนันต์อายุแปดสิบเอ็ดปีเป็นคุณตาของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่านะครับก่อนจะไปผ่าตัดแก้จมูกเนี่ยนิวเพิ่งจะกลับมาบ้านเอง
มากับน้านะครับเอานกแก้วมาคอสีดำชื่อลำไยนะครับตัวเมีย
แล้วก็สีขาวชื่อน้อยหนาตัวเมียเหมือนกันมาฝากให้ตาเลี้ยง
นิวเป็นคนรักสัตว์นะครับแล้วก็ยังไปลูบหัวสุนัข
ที่นิวเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กนะครับเป็นตัวเมียสีน้ำตาล
บอกว่าปีใหม่ค่อยเจอกันนะแต่อาก็ไม่ได้เอกใจว่าจะเป็นลางหรือเปล่า
เป็นการล่ำลาร่ำลากันหรือเปล่า
ตากับยายทราบข่าวเท่านั้นแหละครับครับว่านิวเสียชีวิตร้องไห้เสียใจทั้งคู่
ครับไม่คิดว่าหลานจะจากไปอายุแค่ยี่สิบห้าเอง
ตอนสิกลับเนี่ยมันแนวคนหักหมาเนาะมันไปลูบหัวหมา

ตาเห็นตอนนั้น อย่าให้ไว้เหรอ ครับ
แม่ใหญ่ให้ผมหู้เลยว่าเถอะผมบ่ทันหูจักว่าหลานนี่เสีย
ผมก็อดบ่อยู่ผมก็ ให้ลูกชายเข้ามาเอา กูว่าอยู่แล้ว
นี่ครับคุณตามาดูคุณยายบ้างนางน้อยครับ
อายุเจ็ดสิบสองปีโอ้ยคุณยายเล่าบอกว่าเธอรักหลานสาวเหลือเกิน
นะครับเลี้ยงมาตั้งแต่เดือนนึงอะนะครับหลังจากนี้เนี่ย
น้าชายก็รับเลี้ยงดูไปจนเรียนจบ
แล้วก็ไปทำงานเป็นเสมียนนะครับ
เธอเนี่ยอยากจะบอกถึงดวงวิญญาณของของหลานนิว
ว่าขอให้ไปสู่สุขตินะครับอย่าได้ห่วงคุณตาคุณยาย
ชาติหน้ามีจริงมาเกิดเป็นลูกเป็นหลานกันอีกนะ
ส่วนทางคดีก็นะครับก็ให้เป็นน้าชายเนี่ยไปดำเนินการต่อครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ